คุณผู้ชมครับต่อเนื่องจากรายงานพิเศษเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับคุณผู้ชมเราจะได้ยินชื่อของชุดเฉพาะกิจกรมการปกครองบ่อยขึ้นเพราะว่าเดินหน้าปราบปรามทั้งการค้าประเวณีการค้ามนุษย์โรงแรมสถานบันเทิงรวมทั้งสถานบริการเถื่อนในช่วงนี้ครับเราจะพูดคุยกันถ้าเราตั้งโจทย์ว่าทำไมมาลิสกายซึ่งเคยถูกดำเนิน
ไปตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลาผ่านมาจนถึงณวันนี้เนี่ยเข้าสู่ต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้ว คดีดูช้าๆ ดูจะไม่ค่อยคืบหน้าเพราะอะไรวิเคราะห์เพิ่มเติมแล้วแนวทางจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร พูดคุยกันในช่วงนี้นะครับกับผู้อำนวยการส่วนกำกับการและตรวจสอบกรมการปกครอง คุณรณรงค์ทิพย์สิริครับ สวัสดีครับท่านผอ.ครับ ครับ สวัสดีครับคุณธีรวัตรครับ ต่อเนื่องจากรายงานพิเศษเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านวิเคราะห์เพิ่มเติมจาก

ส่งทางพนักงานสอบสวนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับทางพนักงานสอบสวน
เขาแล้วว่าเขาจะทำสำนวนไปในทางใด
แล้วก็เขาจะมีหน้าที่ที่จะต้องส่งพนักงานอายการนะครับ

จนกว่าจะถูกเรียกไปเป็นพยานที่ศาล
หรือว่าจนกว่าที่จะทราบว่าทางพนักงานอัยการสั่ง

แล้วถ้าเกิดว่าเวลาผ่านมาจนถึงณวันนี้แล้ว
กรมการปกครองเราทำอะไรได้บ้างครับท่าน

ต้องรอนะฮะในทางคดีนะครับว่าว่าทางท่านอายการ
ท่านจะประสานมาหรือเปล่านะครับ
จะมีการแจ้งมาไหมว่าจะฟ้องหรือจะไม่ฟ้องอย่างไร
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อวานเมื่อวานได้รับทราบจากทางอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
ว่าทางท่านอายการที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้มีการประสานมาที่ทางอำเภอเมืองเชียงใหม่
ในฐานะที่อำเภอเมืองกับกับปกครองจังหวัดเชียงใหม่ได้เข้าร่วมจับกลุ่มด้วยในในวันนั้นนะฮะ ครับ
เมื่อประมาณวันที่หกสิงหาปีห้าแปดขอข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมมานะฮะ
ไอ้หลักฐานอันนี้ก็คือต้องต้องเรียนว่าทุกอย่างนะครับ
ตอนชั้นสืบสวนทั้งหลายแหล่เนี้ยเราส่งให้พนักงานสอบสวนหมดแล้ว นะครับอืม
แต่ว่าได้ทราบจากทางท่านอายการว่าท่านขอหลักฐานอะไรผมไม่ทราบ
ขอหลักฐานเพิ่มเติมมายังพนักงานสอบสวน
แต่ว่าทางพนักงานสอบสวนยังไม่ส่งให้ท่านท่านขอมาถึงสองครั้งละ
แต่พนักงานสอบสวนก็ยังไม่ได้ส่งให้ท่านเลยต้องประสานมายังชุดจับกลุ่มเองนะครับ
ซึ่งเรากำลังประสานกับอำเภอเมืองอยู่ซึ่งพยานหลักฐานเรามีอยู่แล้ว
นะฮะแล้วเราจะดำเนินการที่จะมอบให้กับทางท่านอายการต่อไปนะครับ
ท่านผอครับสรุปความผิดที่เกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนสิงหาคมปี ห้าแปด
ที่เราต้องบุกเข้าไปจับกลุ่มหลักของมารินสกายกรณีณปีก่อนเนี่ย

ปีห้าแปดเนี่ยเราเราพบแน่นอนเลยครับความผิดหลักๆก็คือเรื่องของข้อหาตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งข้อหานี้มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ก็คืออยู่ในอำนาจศาลแขวง หากกระ ทำความผิด ครั้งแรกหรือว่าหรือว่า ไม่ว่าไม่ว่าจะครั้งแรกหรือไม่นะ อืม
ส่วนใหญ่ศาลท่านจะไม่ลงจำคุกจริงหรอกก็คือจะปรับอยู่ประมาณแค่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทเท่านั้นแหละ นะครับ ครับ
เป็นดุลพินิษฐ์อยู่ในดุลพินิจของศาลท่านนะครับ แต่ที่ผมเคยพบมาก็คือศาลท่านจะสั่งปรับไม่เกินห้าพัน
นะฮะครับ เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะครับ เรื่องการเปิดเกินเวลาการไม่มีใบอนุญาต อะไรนะครับ
หลักๆคือเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยที่เราต้อง บุกเข้าไป จับกุม ครับ ใช่ ฮะใช่ฮะเปิดไม่ไม่ไม่ได้รับอนุญาตอยู่แล้ว ฮะ
เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้บ้างไหมครับ ท่านผอครับที่เราส่งเรื่องไปแล้ว แล้วเรื่องก็เงียบๆหายไป
เพราะว่าสถานบริการอื่นจับไปก็ฟ้องวันรุ่งขึ้นแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้ไทยรัฐทีวีได้มีการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ในเบื้องต้นนะครับว่าถ้าไม่นับเฉพาะสถานบันเทิงเนี่ย
อาจจะมีที่พักโรงแรมห้องพักต่างๆที่เปิดให้บริการแบบไม่ถูกกฎหมายหรือไม่มีใบอนุญาต
หรือไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็น อย่างนี้ภารกิจของกรมการปกครองเนี่ยสามารถที่จะไปดูแลได้ครอบคลุมเรื่องเหล่านี้ด้วยไหมครับ
ครับต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับโครงสร้างของกรมการปกครองเนี่ยจะมีส่วนกลางและส่วนภูมิภาค นะครับ ครับ
ในส่วนกลางเนี่ยหน้าที่หลักๆของเราคือเป็นการเรื่องของการอำนวยการนะครับ
แต่ส่วนภูมิภาคเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับส่วนที่ปฏิบัติงานอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะ ทาง
ทางหน้าที่ในการดูแลเรื่องของโรงแรมก็ดีสถานบริการก็ดีอะไรเนี่ยฮะ
ทั้งหลายแหล่เหล่านี้ที่กิจการที่รัฐประสงค์ที่จะควบคุมทั้งหลายเหล่านี้ที่ต้องขออนุญาตเนี่ย
ทางอำเภอนะครับก็จะเป็นเป็นผู้ดูแลก็คือทางท่านประหลัดอำเภอในอำเภอนะครับ
อย่างเรื่องของเอ่อค้าของเก่าเรื่อง ของโรงแรมเรื่องของสถานบริการนะฮะ นะครับ ครับอืม
ทางส่วนกลางเองเนี่ยถามว่าถามว่ามีอำนาจไหมนะครับถ้าตามกฎหมายจริงๆก็สามารถเข้าไปดำเนินการได้นะครับ
แต่ว่าถ้าตามเรียกว่าลายในการปฏิบัติปกติเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายสนับสนุนนะฮะเราจะเข้าไปก็ต่อเมื่อมีการร้องขอเข้ามานะครับ ครับ
ก็ต้องร้องขอก่อนถึงจะเข้าไปได้แล้วอำนาจของเราที่กฎหมายให้ก็คืออำนาจในการจับกุมสำหรับกรมการปกครองแต่ไม่สามารถทำสำนวนส่งฟ้องได้ถูกนะฮะครับ
ครับอันนี้อันนี้ขอเรียนครับว่าไม่ใช่เฉพาะกรมการปกครองนะครับ ทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะ เป็นป่าไม้ศุลกากร สรรพสามิตนะครับครับ อืมครับ
ยกเว้นยกเว้นกฎหมายสิบหกประเภทนะครับที่ที่กรมการปกครองรับผิดชอบอยู่
อย่างเช่นคดีเรื่องโรงแรมค้าของเก่านะครับโรงรับจำนำ
เหล่านี้นะฮะทางเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองเนี่ยมีอำนาจที่จะทำสำนวนสอบสวน
ส่งอายการฟ้องศาลได้นะครับอย่างล่าสุดเราไปทำการสนับสนุน
เพราะเขามีการจัดระบบของโรงแรมมีโรงแรมไม่รับอนุญาตเยอะมากนะครับ
เราก็ไปสนับสนุนเขาแล้วก็ไปช่วยนะฮะทางให้อำเภอทำสำนวน
ผอครับสุดท้ายครับถามเป็นความรู้เพิ่มเติมหน่อยนะครับ
หลังจากต้นเดือนสิงหาคมที่เราเข้าไปจับกลุ่มแล้ว
แล้วก็ส่งสำนวนไปให้กับอายการท่านพิจารณาแล้ว
แต่ว่ายังเห็นเรื่องค่อนข้างที่จะช้าอยู่ณขณะนี้
กระทั่งมาเกิดเหตุการณ์การรุมทำร้ายกันเกิดขึ้น

ใบอนุญาตนั้นก็อาจจะยังไม่ได้มีอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
ความผิดรอบนี้ที่เจอในปีนี้เนี่ย
ความผิดมันย้อนหลังกลับไปด้วยได้ไหมครับท่านหรือยังไงฮะ

ครั้งนี้เนี่ยตัวเจ้าพนักงานเองไม่มีใครได้พบการกระทำความผิดซึ่งหน้านั้นเลย
ทางนี้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับทางพนักงานสอบสวนแล้วนะฮะว่า
ผู้เสียหายเข้าไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
เขามีพูดถึงเรื่ององค์ประกอบเรื่องการบริการบ้างไหม
หลังเที่ยงคืนนะฮะอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสถานบริการ
ไม่มีใบอนุญาตอยู่แล้วเพราะตรงนั้นเป็นนอกเขตโซนนิ่งที่จะออกใบอนุญาตได้นะฮะ
อย่างนี้ทางพนักงานสวนก็คงต้องดำเนินคดีข้อหา
ประกอบตั้งสถานบริการโดยไม่รับอนุญาตไปด้วย

ไม่มีเจ้าพนักงานคนไหนที่ได้ไปเห็นเหตุการณ์ในตอนนั้นเลยสักคน
ได้ครับ ช่วงนี้ขอบคุณท่านผอนะครับ
พูดคุยเบื้องต้นณขณะนี้

ท่านผู้อำนวยการส่วนกำกับการและตรวจสอบกรมการปกครองนะครับ
ผอรณรงค์ทิพย์สิรินะครับนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็สืบเนื่องมาตั้งแต่วันที่ หก สิงหาคมปี สองพันห้าร้อย
จนกระทั่งถึงต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อย